ยังคุณผู้ชมยังก็ยังมีคนที่คิดจะฝ่าฝืนนะ
ปกติเราได้ยินสำนวนที่บอกว่ากินเหล้าเคล้าเสียงเพลงใช่ไหม

คราวนี้กินเหล้าเคล้าพนันค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วของสมุทรสงครามลงพื้นที่ไปบุกจับนักพนันค่ะ
นักพนันตั้งวงเล่นพนันไฮโลตั้งวงดื่มสุราแต่ที่มันน่าเสียใจแล้วน่าผิดหวังมาก

เพราะสองในเจ็ดคนที่ไปจับมาได้เนี่ยคุณเป็นทั้งผู้ใหญ่บ้าน
เป็นทั้งนายกอบตเดี๋ยว

ใช่แล้วนี่ฝ่าฝืนช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ด้วยค่ะ
เพราะช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
นำโดยนายชะรัฐบุญนสะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็มีการสนที่กำลังกับฝ่ายปกครองตำรวจทหารอาสาสมัคร
ภายใต้ชื่อชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วไปตรวจค้นเรือนตรงนี้
คุณชื่อเรือนอะไรรู้ไหม

เรือนอธิษฐานตั้งอยู่ที่หมู่สามตำบลโรงหีบอำเภอบางคนทีนะคะ
หลังจากที่ชาวบ้านบอกว่าอดรนทนไม่ไหวแล้ว
แจ้งเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองให้มาดูหน่อย
สรุปว่าพอมาดูนะเฮ้ยมันจริงนะ
มันจริงค่ะไปพบกลุ่มคนกำลังตั้งวงเล่นพนันดื่มสุรา
เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวจับกลุ่มจับกลุ่มนักพนันมาได้เจ็ดคน
เป็นชายหกคนหญิงหนึ่งคน
ในเจ็ดคนนั้นตรวจสอบปรากฏว่า
มีนายสาคอนจันรัศมีผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลโรงหีบ

แล้วก็มีนักพนันหลบหนีไปได้สามคน
ของกลางไม่ต้องพูดถึงค่ะเพียบเลยนะคะทั้ง
ขวดเหล้าขวดเบียร์อุปกรณ์การเล่นพนันเงินสดจำนวนหนึ่ง
ทีนี้เจ้าหน้าที่เอาล่ะจุดแรกผ่านไปเข้าไปเชิงลึกหน่อย
เคาะประตูเคาะประตูเรียกคนที่อยู่ในห้อง
ตอนแรกไม่ยอมเปิดตัวนะคะไม่ยอมเปิดประตูออกมาแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องงัดค่ะงัดบานหน้าต่างเข้าไป
ไปพบเจ้าหน้าที่รัฐคนที่สองนายเวชยันคงประชา
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโรงหีบในสภาพเมาสุราแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เจ้าตัวปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เล่นการพนัน
ผมยอมรับแค่ว่าผมมานั่งร่วมวงดื่มสุราเท่านั้น
ร่วมวงดื่มสุราก็ไม่ได้เป็นช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์
แล้วเขาไม่ให้รวมตัวนายกขา ที่ว่าดีท่านนายอำเภอก็มาด้วยนะครับ เนี่ย เนี่ยท่านนายอำเภอมาด้วยนะครับ นะครับเออนะครับ ไหนไอ้ท่านนาย อำเภอ คือคือผมไม่รู้ว่าผมผมดื่มจริงแล้วผมก็เข้าไปนอนผมไม่รู้เรื่อง เลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางชุดจังหวัดที่เข้ามานะครับ ครับยินดียินดีคือแต่แต่ไม่รู้เรื่องคือแต่ยอมรับว่าดื่มดื่มเสร็จแล้วก็เข้าไปนอนก็ไม่รู้เรื่องกัน
ยอมรับว่าดื่มดื่มอย่างเดียวแล้วก็เข้าไปนอน
เอาล่ะก็เป็นหน้าที่ของ เจ้าหน้าที่ระดับจังหวัด
ว่าราชการจังหวัดต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบอะไรก็ว่ากันไป
แต่ว่าเบื้องต้นตำรวจจับกลุ่มตัวนักพนันทั้งหมด
ส่งไปที่สพบางคนทีดำเนินคดีในข้อหาคืน
ลักลอบเล่นการพนันร่วมกันมั่วสุมดื่มสุราฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน